ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
ว่าเขาถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แล้วก็โอ้โหโชว์แผลให้เห็นเบ้าตาแตกเลยอะ

บอกว่าสาเหตุที่เธอถูกสามีทำร้ายร่างกาย
ก็เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยไปแสดงความคิดเห็น
ต่อว่าทางครอบครัวฝ่ายชายว่าทำไมเหมือนกับนิสัยไม่ดีกันทั้งครอบครัวเลย
แต่เป็นคำหยาบแบบแรงอะไรแบบนี้
แล้วฝ่ายชายก็เลยโมโหว่าทำไมไปต่อว่ากันแบบนี้
แต่เธอบอกว่าที่แม่ของเธอไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กก็เพราะว่า

เขาก็เลยมีการไปคอมเมนต์อะไรกันแบบนั้น
แต่สิ่งที่เธอถูกทำร้ายเนี่ยเธอบอกว่ามันหนักจริง
นี่คือเราเบลอภาพให้ดูแต่ดูที่ตานะคะ
คือเบ้าตาแตกแล้วก็หน้าเนี่ยแผลเต็มเลย
เย็บเป็นสิบเข็มเราก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับฝ่ายหญิงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวตันหยงคงสุกกายอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเธอดูหน่อยค่ะ
ใช่ตามที่รูปที่ลงเลยคือสติแรกที่เรารู้น่ะเราอะต้อง หลักฐานเราต้องมีและโทรแจ้งตำรวจภาพแรกคือภาพนั้นภาพแรกและเป็นภาพเดียวที่ถ่ายไว้
แล้วก็กดหนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อที่จะโทรแจ้งตำรวจแล้วคราวนี้เขาดึงกระชากโทรศัพท์หนูออกไป เพื่อไม่ให้หนูติดต่อใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะทีมข่าวของเราก็บอกว่าได้คุยกับตัวฝ่ายหญิงคนนี้ที่บาดเจ็บอะค่ะนางสาวตันหยง
เธอก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ต้องไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับนางธัญญารัฐทองเสงี่ยมเป็นเพื่อนคนเดียวที่เธอรู้จักในพื้นที่
ทีมข่าวก็ไปคุยด้วยนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าที่รับน้องเข้ามาอยู่ด้วยเพราะสงสารแล้วก็รับไม่ได้ที่ฝ่ายชายทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงได้ขนาดนี้
ยอมรับเลยว่าเท่าที่รู้จักฝ่ายชายเนี่ยนะเป็นคนอารมณ์ร้อนจริงๆแม่ของนางสาวตันหยงนะคะคุณแม่เนตรดาวแสงคู่ วันนี้ก็พานางสาวตันหยงไปแจ้งความ
ก็บอกว่าเห็นลูกสาวถูกทำร้ายขนาดนี้เนี่ยมันรับไม่ได้จริงคนเป็นแม่เห็นสภาพลูกแบบนี้ใจสลาย
แม่ยอมรับว่าเคยด่าครอบครัวของฝ่ายชายจริงๆที่ด่าก็เพราะว่าฝ่ายชายทำร้ายลูกสาวแม่หลายครั้งมาก
ลูกสาวเคยหนีกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ที่ลบบุรีแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าทางฝ่ายชายอะไล่ออกจากบ้าน
ลูกสาวแม่ ไม่ถูกกับแม่ของฝ่ายชายค่ะคือไม่ถูกกับแม่สามีไม่คุยกัน ไม่มองหน้ากันทั้งทั้งที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
แล้วลูกนะคะ ลูกคนแรกก็คือเป็นลูกของสามีเก่า ก็คือเหมือนกับเป็นหลานของที่บ้านแม่สามีอะนะเขาก็ไม่ชอบ ไม่ชอบหลานคนนี้
แต่แม่ของฝ่ายหญิงบอกว่าคือพอเห็นว่าลูกสาวถูกทำร้ายแบบนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วอะให้ลูกสาวกลับบ้านและเดี๋ยวจะพาหลานกลับบ้านด้วยเพื่อความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวแม่เลี้ยงดูเองหลานเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่ดูแลให้
นี่มันก็เห็นเห็นอยู่แล้วที่เขาพิมพ์เนี่ยแสดงว่ามีอารมณ์และโกรธและ ทีนี้ก็ใส่ลูกเราเต็มที่เลยต่อยไม่ยั้งอะตรงตรงเนี้ยแตก เนี่ยแตกหมดเลยแล้วตอนเนี้ยไปหาหมอเอ็กซเรย์อยู่ว่า ว่าตรงนี้มันจะกระดูกมันจะแตกไหมเพราะว่ากระดูกมันซ้อนกันอยู่รอผลเอ็กซเรย์อยู่พรุ่งนี้ใช่ นี่แหละคือต้นเหตุไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะ
แม่เกดด่าแม่เขาก็พูดแค่คำเดียวนะว่าเกดด่าแม่แต่ไม่ใช่จริงๆแล้วเหตุผลคือนี่เห็นเห็นอยู่เลยที่เขาโพสต์มาเนี่ยน้องอ่านนี่น้องก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเขามีอารมณ์แล้วเนี่ยใช่ไหมมีอารมณ์โมโหแล้ว ตัวนางสาวตันหยงคนเจ็บเนี่ยนะคะมีลูกสองคน ลูกคนแรกเป็นลูกกับสามีเก่า ลูกอีกคนนึงก็คือเป็นลูกที่เกิดกับสา

ดูแลตำรวจก็พาไปเลยนะคะไปที่บ้านของสามีในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีไปรับลูกมาคือลูกชายอายุสองขวบก็กลับไปอยู่ด้วยส่วนลูกอีกคนนึงอยู่ในความดูแลของนางสาวตันหยกอยู่แล้วเพราะว่าเป็นลูกติดกับสามีเก่าครับระหว่างที่ตำรวจกับนักสังคมสงเคราะห์พยายามอธิบายถึงเหตุผลนะคะ